คนเมานะฮะอายุห้าสิบหกปี
เมาเสร็จปุ๊บเสียงดังทะเลาะกับเพื่อนบ้าน
ทะเลาะกันกับทั้งคนทั้งหมาวุ่นวายไปหมดเลย
ที่เขาชอบพูดว่าอย่าถือสาคนบ้าอย่าว่าคนเมา
ยะโสธรเข้าระงับเหตุคนร้ายใช้ปืนยิงสุนัขยิงหมานี่แหละนะฮะ
ที่ตำบลสำรานอำเภอเมืองยะโสธรพอไปถึงก็พบนายคนนี้นายทองใบศรี
วิเศษอายุห้าสิบหกปีเนี่ยสภาพไม่เหลือแล้วครับเมาเละเทะไปหมดเลยนะ
ถือปืนเป็นปืนแก๊ปไทยประดิษฐ์นะฮะอยู่ที่บ้านพักจากนั้นตำรวจ
ปิดล้อมจับกลุ่มได้แล้วก็ยึดของกลางเอาไว้ล็อกคอกันเลย นางหนูศรี
วิเศษอันนี้แม่ของเขาบอกว่าก็อยู่บ้านนี้กับลูกนะส่วนนายทองใบ
เนี่ยเป็นลูกชายจะพักที่กระท่อมปลายนาที่บ้านเนี้ยคุณแม่เนี่ยอยู่กับ
ลูกสาวสองคนนะฮะแม่ลูกแต่ลูกชายไปอยู่ที่กระท่อมแล้วก็ไปเลี้ยงไก่
เป็นอาชีพปกตินายทองใบจะเป็นคนดีนะแต่พอกินเหล้าน่ะน้ำมันเปลี่ยนนิสัยคน
พอเมาปุ๊บจะเปลี่ยนเป็นคนละคนนะฮะทีนี้ไปสอบถามนายสมจิตอายุห้าสิบห้าปี
เจ้าของบ้านที่เกิดเหตุเขาบอกว่าเขาเป็นเจ้าของสุนัขด้วยก่อนเกิดเหตุนายทองใบ
เดินถือปืนมามาจากกระท่อมปลายนา บอกว่าจะไปหาแม่ที่บ้านพอเดินผ่านบ้านเขา
เขาก็เปิดร้านเป็นขายร้านขายของชำนายทองใบเหมือนคนคนเมามาพูดจาเสียง
งเสียงดังจนทำท่าเหมือนจะมีเรื่องกันก็ทะเลาะกันกับคนในหมู่บ้านจังหวะนั้น
หมามันนอนอยู่ในบ้านมันเห็นคนมาโวยวายมันก็เห่าไง มันก็เห่านายทองใบสร้างความไม่พอใจให้กับนายทองใบ
เจ้าตัวเนี่ยนะฮะเอาปืนแก๊ปยิงใส่หมาไปแต่ไม่โดนครับจากนั้นนายทองใบก็เดินโซเซกลับไปที่บ้านพัก
แต่ว่านายสมจิตเขากลัวนายทองใบจะอารวาสก็เลยโทรแจ้งตำรวจให้เข้ามาช่วยจับกลุ่มแล้วก็ระงับเหตุนะฮะก่อนที่จะมีคนเสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้
เมืองต้นตำรวจก็เลยคุมตัวในทองใบไปสอบสวนแล้วก็แจ้งข้อเก่าหาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
น้ำเปลี่ยนนิสัยจากคนดีๆคนหนึ่งก็กลายเป็นคนที่ไม่ดีเลย เออ นะครับ ที่ทะเลาะกับหมาได้ เออเอองงไปหมด